เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นบริเวณถนนบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่ สิบห้า เมื่อวาน
ช่วงค่ำใครที่ผ่านไปแถวนั้น
คือรายงานข่าวบอกว่ารถติดยาวเหยียดเลยนะคะ

ปรากฏว่าล้อยางหลังเกิดระเบิดแล้วไฟลุกท่วม
แล้วกลายเป็นทะเลเพลิงแบบนี้ค่ะบริเวณจุดเกิดเหตุนะ
แล้วเจ้าหน้าที่เองก็ต้องช่วยกันนำรถดับเพลิงเข้าไปจุดเกิดเหตุ
ไปช่วยกันระดมฉีดน้ำคือไปเลี้ยงไว้
เพราะเกรงว่าก๊าซจากถังมันจะระเบิด
สุดท้ายต้องปล่อยให้การ์ดค่อยระบายออกมาจนหมดไปเองจากถัง
ตำรวจต้องปิดกั้นถนนบริเวณนี้กว่าสองกิโลเมตร
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนบางนาตราดค่ะ
ก็ต้องปิดกั้นไว้แหละเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น
สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถดับเพลิงได้ก็ใช้เวลาสักประมาณร่วมชั่วโมง

หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบความเสียหายค่ะ
แน่นอนนะคะว่ารถคันเกิดเหตุเสียหายทั้งคัน

อันนี้ประเด็นสำคัญเลยนะเดี๋ยวต้องไปตามกันต่อ
เพลวเปลวเพลิงเนี่ยมันพวยพุ่งขึ้นไปทำให้ปูนของทางด่วนบุรพาวิถี
ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยคือมันอยู่ใต้ทางด่วนบุรพาวิถี
ปรากฏว่าปูนของทางด่วนหลุดร่อนลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่าง

คนที่ใช้รถใช้ถนนบนทางด่วนบุรพาวิถี
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะครับไปสอบถามนายจำลองจันทมณี
อายุสามสิบสองปีโชเฟอร์ขับรถบรรทุกคันดังกล่าวเล่าบอกว่า
คือตัวเขาเองขับรถมาถึงที่จุดเกิดเหตุ
ปรากฏว่ายางหลังเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นเลยนะ
หลังจากนั้นก็มีไฟลุกไหม้ที่ล้อ
ตัดสินใจนำรถไปจอดแล้วก็เอาถังดับเพลิงมาฉีด
พยายามฉีดไปที่ล้อที่เกิดเพลิงไหม้แต่ก็เอาไม่อยู่ค่ะ
เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วสุดท้ายตัดสินใจวิ่งหนีตายออกมา

ขณะที่ที่ตำรวจเองก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็นำตัวนายจำลองไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็เมื่อคืนก็พยายามที่จะเคลียร์เส้นทาง
เปิดการจราจรให้ประชาชนได้ใช้เส้นทางนั้น

ส่วนความเสียหายของทางด่วนบุรพาวิถี

ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยค่ะ ใช่ครับ